ก็คือกรณีว่าไปเติมสวยเติมหล่อ
แล้วปรากฏว่ามันมีผลกระทบเกิดขึ้น

ไทยเยอรมันแล้วก็เป็นนางแบบด้วย
รับงานอยู่ต่างประเทศก็จะมีรายได้
จำนวนหนึ่งนั่นแหละ แต่ก็อยากจะให้ ค่ะ
ตัวเองดูดีมากขึ้นเสริมบุคลิกไง

บางทีเราอาจจะเพิ่มความตึงบนใบหน้าถูกไหม
อันนี้ดิฉันไม่ทราบ อาจจะลดบริเวณ

ช่วงของประสบการณ์ชีวิตมันชัดเจนขนาดนั้น
แต่ว่ากรณีนี้คือเขาไปฉีดโบท็อก

คือปกติเนี่ยถ้าจะฉีดเพื่อให้มันดู

ก็เลยนำกล่องดีที่ว่าเธอเนี่ย

แต่นี่ฉีดให้แค่ห้าสิบยูนิตคือเหมือนแบ่งฉีด
เป็นห่วงว่ามันได้คุณภาพหรือเปล่า

รายได้ที่เธอรับไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะ

เป็นสาวประเภทสองอาชีพเป็นนางแบบ

ร้องเรียนกับสำนักงานสาธารณสุข

เพราะว่าเห็นว่าที่นี่เขาก็มีชื่อเสียงนะ
มีดารานักแสดงเซเลป
คนดังไปใช้บริการกันเยอะ
เสียค่าใช้จ่าย แปดพัน บาท

บาท อาจจะราคาไม่ได้สูงมากด้วย ค่ะ

ก็ขอกล่องแล้วก็ขวดโบท็อกกลับมาด้วย

ทำไมหน้ามันตึงแล้วก็มันเจ็บ
แสบเหมือนปากจะเบี้ยว

ผลิตภัณฑ์โบท็อกซ์ที่นำเข้า
จากต่างประเทศต้องมีขนาด

ฉีดไปเนี่ยมันมีขนาด

ค่ะ ก็เลยกลัวว่าจะเป็นโบท็อกซ์
ที่ไม่มีคุณภาพและอาจกระทบ
ใบหน้าแล้วก็อาชีพนางแบบที่เธอทำ

ภูทรแม่ปิงและสำนักงานสาธารณสุข

ฮะ ช่วงฉีดมาช่วงบ่ายพอช่วงหัวค่ำ
เนี่ยรู้สึกว่าเจ็บหน้านะคะในวันที่สองเนี่ยวันที่ไปแจ้งความ
เถื่อนฉีดกับคลินิกชื่อดังของเมืองไทย
รรมมาเยอะแล้วก็ หลายล้านบาทแล้วก็

คลินิกก็เอาที่ไว้ใจได้มีการรับรอง
แล้วก็มีคนไปใช้บริการเยอะถูกต้อง

ทำไมเธอถึงแสบหรือว่าปวดแสบปวดร้อน

ว่าตกลงแล้วเป็นที่ตัวผลิตภัณฑ์
หรือว่าเป็นที่ร่างกายเธอในการรับสารเคมีเหล่านี้เข้าไป

ก็ต้องชี้แจงให้ชัดเจนนะครับเพื่อความสบายใจ

พร้อมกับคณะก็เดินทางไปตรวจสอบคลินิก
ดังกล่าวตั้งอยู่ชั้นสี่ห้างใหญ่

ได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการ
ดำเนินการสถานพยาบาลจากสธเชียงใหม่หรือไม่
รวมถึงเก็บตัวอย่างของโบท็อกซ์ที่ใช้ในคลินิกไปตรวจสอบด้วย